คู่นี้เนาะจ้างร้อยเล่นล้านจริงเลย
ซึ่งทั้งคู่ก็เผยโมเมนต์น่ารักกันเนาะ

แล้วก่อนหน้านี้ที่สาวยายาไปอุ้มหลาน
คืออยากให้มีเบบีเป็นของตัวเองหรือเปล่า

แต่จะบอกว่าในคลิปนี้น่าสงสารยายามากเลยนะ
เพราะว่าอุ้มใครน้องร้องทั้งคู่

จุ๊บจุ๊บหน้าอกด้วย จุ๊บหน้าอกไปด้วยนะคะ
ถึงขั้นที่คุณพ่อป๊อกเนี่ยก็ฝากถามถึงข่าวดีด้วย
ว่าตกลงคู่นี้เขาจะแต่งกันไหมหรือยังไง
เรื่องนี้กำหนดไม่ได้หรอกครับผม
ครับเดี๋ยวถึงเวลาก็คง
ถึงเวลาก็คงเป็นเวลาของ

มันไม่ได้หรอกค่ะมันต้องแบบเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า
โมเมนต์นี้คือใช่ก็ใช่ค่ะ ครอบครัวครับ
ก็

ได้ถือโอกาสไหว้คุณแม่แก้วแล้วก็แม่ปลาด้วย

แต่ว่าสิบเจ็ดกันยาละครลิขิตรักข้ามดวงดาวนะคะ
กำลังจะมาแล้วออนแอร์แน่นะคะ
ณเดชน์ก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมมาด้วยนั่นเองนะคะ
รวมไปถึงทั้งคู่เนี่ยเตรียมจะฟิตติ้งละครใหม่

เอาใจช่วยด้วยละกันนะคะโดยเฉพาะละครณเดชน์กับแมทค่ะ